ทีนี้มาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอ่างทอง

สาวคนงานก่อสร้างกำลังคลี่เหล็กออกมา

ปรากฏว่าเธอเสียหลักล้มลงค่ะ
แล้วถูกเหล็กเสียบเข้าไปที่อวัยวะเพศ
เธอใจดีสู้เสือนะอึดมาก
เดินมาทั้งเลือดไหลแบบนั้นนะคะมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
สุดท้ายล่าสุดอาการเธอปลอดภัยแล้วนะคะ
กลับไปทำงานได้ตามปกติแล้วค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานช่วงบ่าย

หมู่ที่สองตำบลโคกพุษาอำเภอโพทองนะคะ
ซึ่งตรงนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างท่อระบายน้ำ
มีเหล็กเส้นวางอยู่จำนวนมาก
แล้วก็มีคนงานก่อสร้างเข้าไปทำงาน

ตรงนี้เตรียมที่จะเทพื้น
เพื่อนคนงานเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
คนที่ไปประสบเหตุก็คือชื่อว่านางหวานเนี่ยนะคะ
กับเพื่อนคนงานอีกคนช่วยกันคลี่คลี่เหล็กเส้นที่กำลังม้วนอยู่
เพื่อตัดเตรียมที่จะเทพื้นร่องท่อระบายน้ำ
คนที่ประสบเหตุนางหวานยืนอยู่ตรงกลาง
แล้วก็ถอยหลังเพื่อคลี่คลี่ม้วนเหล็กออก
เสียหลักค่ะเสียหลักล้มลงไป
แล้วไปโดนเหล็กเสียบเข้าไปที่อวัยวะเพศ

เดินไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน

ทั้งที่เลือดก็ไหลไม่หยุดแบบนี้
ผู้สื่อข่าวของเราค่ะก็ลงพื้นที่ไปสอบถามนะคะ
ปรากฏว่านางหวานเนี่ยพักรักษาตัวคืนเดียวนะคะ

เธอกลับมาทำงานได้ตามปกติแล้วนะคะ
นางหวานบอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่า

ส่วนเลือดที่ไหลเยอะเป็นเพราะอากาศร้อน
ตอนนั้นเธอเองก็ตกใจแต่หลังจากที่ไปหาหมอ
แผลทำแผลไม่ได้รู้สึกเจ็บ

ผู้สื่อข่าวถามย้ำกลับไปบอกว่าเอ้า

ฉีดยาแล้วกินยาแล้วล้างแผลแล้ว

ไม่มีปัญหาอะไรแล้วทำงานได้ตามปกติค่ะ
แล้วไปลื่นล้มยังไงทำไมถึงแทงเข้าไปได้อย่างนั้นนะ มันลื่น จังหวะตอนนั้นเราทำอะไรอยู่ ก็มันลื่นนี้แล้ว
มันพลวดมันตัดเล็กแล้วก็มันจะข้ามอย่างนี้มันก็ลื่นไปไง
เป็นไรมากหรอกมันนิดเดียวเอง แล้วเลือดทำไมออกเยอะอะตอนนั้นตอนนั้นอะ ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเราพอออกมาเยอะเราก็ตกใจ

แล้วก็ไปโรงพยาบาลเลย อ่าก็

ก็ไม่เป็นอะไรแล้วก็ฝากบอกไปที่

บอกว่าไม่ต้องกังวลเธอปลอดภัยดี

คือสามีของคนเจ็บเนี่ยเขาบอกว่า

แถวข้างข้างขานะครับ

แต่ว่าเพียงว่าเลือดมันไหลไม่หยุดแค่นั้นเองนะครับ